ดูที่พยาวหน่อยนะครับชาวบ้านบอกภาวะเหลือเกิน
แว้นต่างถิ่นมาปลาระเบิดปิงปองป่วนเขานะฮะ
เดี๋ยวไปดูนะฮะตอนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเป็นยังไงนะครับ
นี่กลางดึกเลยนะครับ มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะฮะ
วัยรุ่นขี่จักรยานยนต์ปลาระเบิดปิงปองสามลูก
นี่นะฮะหน้าบ้านหลังหนึ่งนะครับที่บ้านเนินสามัคคี
ตำบลอ่างทองอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวกลางดึกคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ
คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าวันเกิดเหตุเธอกับเพื่อนเนี่ยนั่งคุยกันอยู่หน้าบ้าน
มีวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์มาสี่คันเร่งเครื่องเสียงดังผ่านหน้าบ้าน
รอบแรกไม่มีอะไร รอบสองเพื่อนออกมาดูเห็นเอ๊ะน่าคุ้น
เป็นกลุ่มเด็กแว้นที่เชียงคำนะ
พอขี่มารอบสามก็เลยตั้งใจอัดคลิปเอาไว้ก่อนแล้วก็เกิดเหตุขึ้นจริงนะฮะ
รอบสามนี่มาปลาระเบิดปิงปองนะฮะติดกันสามลูกที่ถนนหน้าบ้าน
นี่ก็ต้องรีบวิ่งพากันหลบนะฮะเสร็จแล้วก็ออกมาถ่ายคลิปเศษระเบิดเก็บเอาไว้
แล้วไปแจ้งความ ย่าของน้อง วัยรุ่นวัยสิบเจ็ดปีที่บอกกับเราเนี่ยอ๋อห้าหกคน เป็น ก็
บอกว่าสาเหตุอาจมาจากหลานชายอีกคนนึงที่ไปมีเรื่องกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มในคลิปเมื่อปีที่แล้ว
แล้วเคยมาก่อเหตุยิงใส่ประตูบ้านมาแล้วนะฮะตอนนั้นเก็บหัวกระสุนเอาไว้ได้
ไปแจ้งความแล้วแต่คดีไม่คืบนี่ร่องรอยยังอยู่
รอบนี้มาอีกแล้วขี่รถผ่านหน้าบ้านปลาระเบิดปิงปองใส่ถนนหน้าบ้าน
บริเวณไหนครับ อ๋อตอนนั้นเป็นเป็นเป็นกระจกอยู่นะ แต่ตำรวจก็ จับจับตัวได้ไหมอ๋อจับตัวก็ไม่ได้เงียบไปเลยนะครับ แต่คดีก็ฉันยังไม่ถอนฉันบอกว่ายังไม่ถอนคดีมันมีเรื่องอีกเมื่อคืนวานที่ก็เห็นตั้งแต่ รถเครื่องเขาออกไปตุ้มตุ้ม ส่วนหลานชายที่คุณย่าบอกบอกเมื่อปีก่อนเนี่ย
เคยมีเรื่องกับวัยรุ่นกลุ่มนี้จริงนะฮะท้าชกกัน
ฝ่ายนั้นแพ้ แล้วก็ไม่พอใจจะขอท้าชกอีก
แล้วก็มาปลาระเบิดปิงปองใส่อีกนะครับ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้รู้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วนะครับ
เป็นเยาวชนชายอายุสิบสามถึงสิบเจ็ดปี
กำลังประสานให้ผู้ปกครองเนี่ยมาพบกับพนักงานสอบสวนครับ